มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชค่ะ

มีกระบะคันหนึ่งพุ่งชนเขาเต็มแรงจนตัวเขาเนี่ย

กระบะคันนั้นนอกจากไม่ลงมาดูแล้ว

แล้วมันดันมีกระบะอีกคันนึงที่ขับตามหลังมาค่ะ
ก็ไม่ทันเห็นเบรกไม่ทัน
ก็เหยียบรถจักรยานซ้ำเข้าไปอีก

ที่ถนนพุทธภูมิในพื้นที่หมู่หก
ตำบลมะม่วงสองต้นอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่เกิดเหตุพบศพนายดำรงจงรักจิตอายุหกสิบเจ็ดปี
เขาเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ที่ตำบลนาศาลอำเภอพระพรมค่ะ

กระโหลกร้าวแล้วก็คอกับแขนซ้ายหักนะคะ

หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้หอหีบ สามสองหนึ่งสาม นครศรีธรรมราช
สอบส่วนเบื้องต้นก็รู้ว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายปั่นจักรยานออกกำลังกายอยู่
พอถึงจุดเกิดเหตุก็มีกระบะไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะคะ
พุ่งชนรถจักรยานของเขาอย่างเต็มแรง
ร่างนายดำรงเนี่ยลอยละลิ้วแล้วก็ตกลงมากระแทกพื้นจนเสียชีวิต

หนีไปเลยนะคะจนกระทั่งนางจำนงสงวนพร้อมเจ้าของรถกระบะโตโยต้าที่ขับตามหลัง
มาเนี่ยชนเข้ากับจักรยานของผู้ตายอีกทีแล้วก็ทับจักรยานอยู่ใต้รถแบบนี้ค่ะ
หลังเกิดเหตุภรรยากับลูกของนายดำรงผู้ตายก็มาถึงที่เกิดเหตุ
ร้องไห้แทบขาดใจอะค่ะซุดลงกับพื้นเลย
ทุกเช้า เป็นประจำเลยไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ส่งศพไปชนะสูตรแล้วแล้วก็เร่งติดตามตัวคนขับรถกระบะคันแรกที่ชนเขา
จนตายแล้วก็หนีไปเนี่ยค่ะด้วยหนึ่งอุบัติเหตุนะคะ
เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชเหมือนกันค่ะเป็นอุบัติเหตุรถเก๋งชนกับรถจักรยานยนต์บนถนนเทิดพระเกียรติ
ในพื้นที่หมู่สองตำบลปากนครนะคะ จุดเกิดเหตุเนี่ยมันใกล้กับสามแยกตัดใหม่
ซึ่งเป็นเส้นทางลัดถนนสายนครศรีธรรมราชปากพนัง มีเด็กชายสองขวบค่ะ
นอนตายอยู่บนถนน สภาพก็คือกระโหลกร้าวแล้วก็แขนหัก
ใกล้กันแม่ของเด็กชายคนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็นอนอยู่ในที่เกิดเหตุ
มีรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าโซนิกสีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มอยู่ด้วย
กู้ภัยก็รีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายแม่ก็เสียชีวิตตามลูกไปเลยนะคะ
เพราะว่าอาการค่อนข้างสาหัสสอบส่วนเบื้องต้นรู้มาว่า
แม่กับลูกเนี่ยขี่รถมาด้วยกันลูกชายสองขวบซ้อนท้าย
แม่ก็ขี่มาตามเส้นทาง ปรากฏว่าถึงจุดเกิดเหตุถูกรถเก๋งพุ่งชนอย่างจังจนเสียชีวิตเลยค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังสอบปากคำคนขับรถเก๋งแล้วก็คนเห็นเหตุการณ์
เพื่อหาสาเหตุแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายอยู่นะคะ